ถ้าจะบอกว่าไม่ใช่สายมูเนี่ยเชื่อยากเพราะเมื่อวานเนี้ย
คุณผู้ชมเป็นวันที่ดาวพฤหัสย้ายราศีประทับดวง
เมือง สองลุงสองปอเข้าวัดเลยฮะ นี่ครับในทาง ค่ะ อ๋อ
โหรศาสตร์เชื่อกันว่าดาวพระหัสสบดีย้ายราศี
นั่นหมายถึงความดีงามให้ผลดีเป็นดวงดาวที่ให้ผลใน
บวกที่ย้ายเข้าราศีใดก็ตามเนี่ยมันจะพลิกฟื้นนะ
พลิกฟื้นชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีเป็นดาวราชาโชคและถึง
เวลาที่ดวงจะเริ่มดีขึ้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก
รัฐมนตรีครับก็เลยจองคิวเลยนี่ไปสวดเจริญนพเคราะห์ที่วัด
ไตรมิตรวิทยารามแล้วก็ใส่เสื้อแบบนี้ครับเป็นผ้าไหมสี
ขาวเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวทะเบียนยหญิงคอควายหนึ่งแปดแปดหนึ่งไป
วัดตั้งแต่หัวค่ำครับ นี่ฮะคันนี้เลย แล้วก็ร่วมพิธีเจริญพระ
พุทธมนต์นพเคราะห์โดยสมเด็จธงชัยสมเด็จพระมหารัชมงคล
มุนีก็นำประกอบพิธีครับ ส่วนลุงป้อมครับพลเอก
ประวิทย์วงสุวรรณก็แยกไปแยกไปขอพรกับหลวงพ่อโสธรที่
ฉะเชิงเซาฮะ เจ้าอาวาสท่านก็ให้พรลุงป้อมด้วยขอบารมี
หลวงพ่อโสธรได้โปรดเมตตาบันดาลพรให้สมความปรารถนา
มาดูฝั่งพรรคเพื่อไทยกันบ้าง สงสัยว่าอาจจะไม่ได้มูกัน
ก่อนหาเสียงคุณผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้รถหา ทำไมอะครับ
เสียงของนายประชาประสบดีครับพรรคเพื่อไทยโดนปาระเบิด
พี่เบิร์ดพี่น้ำ แข็ง โดนปาระเบิดใส่ขณะหาเสียง เฮ้ยขนาดนั้นเลย
กลางซอยร่มเย็นอำเภอพระสมุทรเจดีครับ โอ้โหดีนะไม่มี
อะไรหรือเปล่าเป็นชายสติไม่ดีแถวนั้นครับแต่เขาก็ไม่ได้
ปลาระเบิดนะแค่มันเป็นแบบประทัดประทัดดอกเดียวเท่านั้นเองฮะ

อ่า